เพราะว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคือมันเป็นข่าวใหญ่ไทยรัฐทีวีของเราเองนำเสนอตลอด
ทุกวันทั้งวันจริงตั้งแต่ที่เด็กติดถ้ำจนภารกิจเข้าไปช่วยเหลือจนช่วยเด็กออกมาได้ครบทุกคน
ทั่วโลกบินมาทำข่าว แล้วทั่วโลกก็รู้จักกับผู้ว่าคนนี้ครับ
คือต้องบอกว่าเป็นคนที่บัญชาการทุกอย่างในการปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคนออกมาได้
วันนี้เป็นข่าวเศร้านะคะเพราะว่า ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรค่ะ
ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ท่านเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยโรคมะเร็งในวัย ห้าสิบแปด ปีค่ะ
โดยนายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ก็ออกมาบอกว่า ผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยจากไปอย่างสงบเมื่อเวลาห้าโมงสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชมาหลายสัปดาห์ด้วยโรคมะเร็ง
ตอนนี้ญาติญาติก็เตรียมที่จะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะคะ
ติดในถ้ำหลวงวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นี่อีกสองวันคือครบรอบนะพี่อุ๋ยครับ
คือท่านเป็นคนดำเนินการบัญชาการ
บูรณาการแก้ไขสถานการณ์ซึ่งหน้า
เป็นคนออกหน้าสัมภาษณ์กับสื่ออย่างตรงไปตรงมา
ถ้อยชัดคำทั้งสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติ
ท่านได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าผู้ว่าหมูป่า
โดยผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่พอจบภารกิจหมูป่า
ท่านก็ถูกคำสั่งโยกย้ายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดพะเยาปี สองพันห้าร้อย
จนสังคมก็มีการวิภาควิจารณ์ว่าเอ๊ะตอบแทนคนดีคนเก่งแบบนี้เหรอ
ทำไมถึงย้ายไปแบบนั้นแบบนี้แต่ตอนนั้นท่านเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ท่านไม่สนใจหรอกนะว่าจะต้องไปอยู่ที่จังหวัดไหน
เพราะหน้าที่ท่านก็คือดูแลแล้วก็ช่วยพัฒนาจังหวัดนั้นๆในฐานะของผู้ว่า
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีคำสั่งย้ายให้ไปเป็นผู้ว่าที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็ถูกย้ายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดปฐุมธานีในปี สองพันห้า

เสียใจแล้วก็เสียดายแทนพี่น้องชาวจังหวัดปฐุมธานีมาก
เพราะแค่ช่วงเวลาสั้นที่ท่านมาดำรงตำแหน่ง

แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง

ข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่น
คือการสูญเสียผู้ว่านโรงศักดิ์ไปเนี่ย
พี่น้องชาวปฐุมธานีก็เสียใจ
เมื่อ สักครู่ที่ผ่าน มาก็ด้วยความสัตย์จริงว่ารู้สึกเสียใจนะฮะแล้วก็เสียดาย เพราะว่าช่วงเวลาสั้นๆที่ท่านมา ปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้มีการประสานงานกันที่ดีนะสูญเสียคนเก่งอีกคนนึงไปจริงๆ
ไม่ว่าข้าราชการไม่ว่าข้าราชการประจำ

ไม่ว่าทั้งนักการเมืองท้องถิ่นทั้งหมด
มันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเดินหน้าไปด้วยกัน
เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวปทุมธานีนั้นเนี่ย
ก็ต้องเสียใจอย่างยิ่ง นะครับ
คุณรัชพรก็เคยไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ใช่ไหม

นี่ค่ะคือท่านเป็นคนอารมณ์ดีมากนะ
ถามอะไรท่านก็ตอบอันนี้คือหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจไปหมดแล้วนะคะ

ใช่คือท่านก็เล่าหมดเลยนะว่ามันต้องดำเนินการยังไงแบบไหน
จริงตอนนั้นท่านก็ถูกโจมตีเยอะเรื่องที่ว่า
ไม่ให้ข่าวเลยปิดข่าวไม่ยอมให้สื่อไปทำข่าว
ฟังแถลงจากท่านคนเดียวทุกวันตอนสิบเอ็ดโมงเช้า

เพราะภารกิจนี้มันคือความเป็นความตายของสิบสามชีวิต
คือมันทุกอย่างต้องทำด้วยความรอบครอบรัดกลุ่มแล้วก็ระมัดระวัง
ทุกอย่างข่าวที่ออกไปถึงครอบครัวถึงญาติมันต้องระวังหมดเลย

เพื่อทุกอย่างมันจะได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กทั้งสิบสามคน
สุดท้ายก็ช่วยชีวิตได้หมดทุกคนเลย

ผมคุยกับท่านผู้ว่านรงศักดิ์ ยี่สิบสี่ เมษายน
ในเปิดปากกับภาคภูมิแต่เป็นทางโทรศัพท์
มีชาวบ้านที่ปฐุมธานีสามร้อยกว่าคนเขาเดือดร้อนเรื่องถนนตัดผ่าน

ท่านก็บอกเดี๋ยวจะช่วยเหลือเดี๋ยวจะดูแลให้